คนร้ายเข้ามาเอามีดยาวมาจี้

แล้วในร้านมีเด็กนั่งเล่นเกมอยู่ด้วยนะคะคุณผู้

เวลากล้องกับเวลาเกิดเหตุตรงไหมไม่ตรง ไม่ตรง ไม่ได้ตั้งเวลา ใช่สองทุ่มไม่ถึงสองทุ่มค่ะระยะนี้ค่ะ ชื่อบุญส่งจินตนานุชค่ะแต่จะเรียกกันร้านป้า สองทุ่มประมาณสองทุ่ม ป้าชื่ออะไรนะครับ

มือขวาของเขาเมื่อกี้ถือมีดยาวเชียว
แล้วคุณยายเสื้อสีแดงก็ตกอกตกใจพยายามคุมสตินะ
พยายามบอกเขาว่าแบบใจเย็นใจเย็น
เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนร้ายเสื้อสีครีมกางเกงขายาวเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
อยู่ดีถือมีดมาเขาทำทีเป็นลูกค้า
แล้วก็ชักมีดออกมาเนี่ยเพื่อที่จะขู่ชิงเงินจากคุณยาย
ในร้านมีเด็กเด็กผู้ชายสามคนกำลังเล่นเกมกันอยู่
คุณยายเองก็กลัวว่าเด็กจะเป็นอันตรายเนี่ยจังหวะนี้คือคุณยายพยายามพูดถ่วงอยู่
เนี่ยพูดถ่วงแล้วเห็นไหมมือที่ยื่นมานะนะคนร้ายมันจะมาดึงสร้อยคอที่คอของคุณยายอะ
คุณยายก็พยายามเบี่ยงตัวหนีแล้วเด็กเขาเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะมันมีเหตุการณ์ผิดปกติ
ซึ่งเด็กๆก็รีบลุกหนีทีละคนทีละคนนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ร้านขายของชำอยู่หลังวัดเปรมประชาที่ปทุมธานี
แล้วคุณยายเสื้อสีแดงคนนี้คือคุณยายบุญส่งจิตนานุษย์เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ยเมื่อวานตอนหัวค่ำเนี่ยนะ
ยายก็เปิดร้านขายของตามปกติแหละเด็กๆในซอยเนี่ยมานั่งเล่นเกมอยู่ในร้านนะสามสี่คนคนร้ายเนี่ยนะมันเดินเข้ามามันขอซื้อบุหรี่ซองนึง
ยายหยิบบุหรี่ให้แล้วคนร้ายก็เอามีดออกมามาขู่บอกว่าให้ส่งตังมายายก็บอกว่าไม่มีไม่มีแล้วยายก็พยายามถอยหลัง
จอดทิ้งไว้ขับหนีไปเลยเอาฟังคุณยายหน่อยค่ะ
หยิบบุหรี่ให้เขาแล้วเสร็จแล้วพอเขาส่งตังค์มาแล้วมันก็เอามีดมาจี้เอาตังค์มาฉันก็เลยว่ามันบอกมึงจะขอกูดีดีได้ไหม

โมยขโมยแล้วคนก็ไอ้บ้านนี้ก็เปิดประตูพอดี

วิ่งหนีไปเลย เออแล้วไอ้อ้วนนี่วิ่งตามฉันก็บอกมึงตามดูกทรถมันสิ
นี่ไงคุณยายสติดีมากพยายามที่จะถ่วงเวลา
จังหวะที่คุณยายร้องให้เพื่อนบ้านมาช่วยเนี่ยนะ
ปรากฏว่าเพื่อนบ้านเขาก็จำได้แม่นเลยค่ะคุณผู้ชม
เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกุปปี้ไอสีแดง
ทะเบียนหนึ่งกไก่คควาย
แล้วคนร้ายเนี่ยขี่หนีไปทีนี้คุณยายก็รีบหยิบโทรศัพท์เลย
โทรแจ้งตำรวจสพปากคลองรังสิตแล้ว
แล้วคุณยายก็บอกว่าคุณตำรวจช่วยตามตัวคนร้ายมาให้หน่อยเถอะ

เอาจริงถ้าเกิดว่าตำรวจยังจับไม่ได้นะ
ยายก็รู้สึกไม่โอเคยายรู้สึกไม่ปลอดภัย
เพราะไม่รู้ว่าคนร้ายคนนี้มันจะวกกลับมา